อย่างวันนี้ตัวเลข เก้าพัน กว่ารายคุณผู้ชม
หลายคนก็แบบตกอกตกใจกันไปนะคะ

รวมไปถึงท่านนี้นะคะพิธีกรชื่อดังพี่นวัดนั่นเองนะคะ

ติดโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตอนนี้นะคะก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมาร่วมแปดวัน
แล้วคุณผู้ชมอัปเดตอาการด้วยตัวเองผ่านโซเชียล

ซึ่งล่าสุดนะคะพี่นวัดก็ออกมาอัปเดตอาการ

เพราะว่าเป็นภาพแบบถังออกซิเจนใหญ่มาก

แล้วสายนี่ก็คาจมูกอยู่นะคุณผู้ชม
ซึ่งนะคะพี่นวัดก็ได้เผยบอกว่า
ตอนนี้ไม่สามารถสื่อสารได้นะคะ
ช่วงนี้อนุญาตอัปเดตค่าตัวเลขต่าง
ไม่ค่อยดีมีเชื้อบางส่วนลงปอด
กำลังเปลี่ยนแผนการรักษามีให้ออกซิเจนด้วยนะคะ

อยู่ช่วงเฝ้าระวังอย่างเต็มที่

ซึ่งก็มีคนเข้ามากดไลค์เป็นจำนวนมากค่ะ

แต่ตอนนี้ไลน์ไป คือเสียงแกค่อนข้างแหบนะพูดไม่ไหวแล้วเหนื่อย
คือไลน์ไปยังไม่ ตอบ นะคะก็ส่ง กำลัง ใจให้ค่ะโดที่หลัก โด เทียม
รวมไปถึงน้องคนสนิทนะคะอย่างคุณโกติค่ะ
ที่ตัวเองก็รักษาโควิดมาเก้าวันแล้วนะคะ
ก็ล่าสุดค่ะมีความเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมครั้งแรกค่ะ
หลังจากที่ไปรักษาตัวอยู่คุณผู้ชมได้โพสต์ภาพนี้นะคะ
แล้วก็เป็นภาพที่ให้กำลังใจพี่นวัดนะคะนี่ค่ะภาพนี้คุณผู้ชม
บอกว่าสู้นะสู้กันต่อไปค่ะแล้วอาการพี่โก้เป็นไงพี่แจ๊ค
ส่วนอาการล่าสุดตอนนี้นะคะพี่โก้ก็อาการดีขึ้นนะคะ
ก็คาดว่าน่าอีกไม่นานก็คงจะออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ
นักแสดงสาวแพนเค้กเขมมะนิดค่ะออกมาประกาศติดโควิด
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนคุณผู้ชมแล้วก็เข้ารับการรักษาทันทีนะคะ
เราได้ต่อสายตรงอัปเดตอาการของเธอจากผู้จัดการส่วนตัวเบื้องต้นไปแล้ว
ผู้จัดการบอกว่าอาการของแพนเค้กดีขึ้น
แล้วก็คาดว่าน่าจะออกจากโรงพยาบาลได้ภายในสัปดาห์หน้านั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งล่าสุดคุณแพนเค้กก็ได้ออกมาโพสต์อัปเดตอาการตัวเอง
สดร้อนเลยมาพร้อมกับคุณแม่แล้วก็มิกิน้องสาวค่ะ
บอกว่าตอนนี้อาการค่อยดีขึ้นแล้ว
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาไปฟังคลิปกันหน่อยค่ะ อย่างของแพนก็จะมีเสมหะมีไออะไรเงี้ยค่ะแรกก็คือว่ามีไม่ได้กลิ่นเนาะที่สำคัญเหมือนกันก็คือที่เป็นคือเรื่องปอดแพนแพนรู้สึกว่า เราหายใจได้ไม่เต็มปอดแล้วคุณหมอก็จะมาเอ็กซเรย์ปอดเราเรื่อย
ค่ะเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงว่าเป็นยังไงบ้างเราก็จะรีบหายค่ะแล้วก็ดูแลตัวเองกันอย่างดีที่สุดนะคะก็ขอบ
คุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ก็ให้หายครอบครัวเร็วๆเลยนะคะทั้งครอบครัวเลยนะคะ
ทางด้านหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลหรือว่าหม่อมน้อย

แต่ว่าหม่อมน้อยเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะว่าร่วมงานกับแพนเค้กนะคะ
ก็ได้อัปเดตข่าวดีผ่านทางอินสตราแกรมค่ะ

อันนี้ตรวจเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะปรากฏว่าไม่พบเชื้อโควิดในร่างกายนะคะ
ทั้งตัวหม่อมเองรวมไปถึงทีมงานบริหาร
ก็ขอให้ทุกท่านคลายกังวลใจแล้วก็เป็นกำลังใจกับทุกท่านที่รักษาตัวอยู่ด้วยนะคะ
ใช่นะคะก็ขอให้หายไวแล้วกันนะคะ